ต่ออีกหนึ่งครอบครัวอันนี้มีดราม่ามาเบานะฮะ
สำหรับแอปเปิ้ลศรีเสงี่ยแล้วก็ฟุกจิระค่ะ
คือมีรูปรูปนึงรูปด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
มันจะมีเขาก็ถ่ายรูปในบ้านธรรมดา
แต่มันด้านจะมีแบบเป็นแบบว่าเสื้อใน เห็นไหมเสื้อในนะฮะแล้วก็ห้อยมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยชาวเน็ตอีกแล้ว
หวังดีนะคะก็เตือนเออมันไม่ดูไม่เรียบร้อยเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
งานนี้สามีฟุ๊กแจงว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะมีบ้าง

ฟุ๊กจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวไปฟังค่ะ

แต่ว่าเรามองว่าเป็นสิทธิของเขา

สมมุติรีวิวอย่างนี้รีวิวนู่นนี่โพสต์ในไอจี

ใช่ก็ผมก็ผสมผสานนะ

ผมก็ทำนะอยากให้นอน
หงายเยอะนะเดี๋ยวหัวแบนนะอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเราก็ให้นอนคว่ำนอนตะแคงไป

รู้จักลูกลูกของเราเหมือนกันนะคะส่วน

แบบว่าเก็บบ้านเนี่ยเหมือนบ้านตัวอย่างเหรอ?

แต่ก็บางทีก็คนอ่านอาจจะไม่ได้รู้สึกดี

เขาบอกว่าเป็นแม่บ้านภาษาอะไรไม่เก็บบ้านเลยอะไรอย่างนี้

ใช่ขนาดของบ้านนะคะขนาดของกองเสื้อผ้า